ลายกระหนกประกอบอยู่ในลายไทยทั่วไป สมัยก่อนอาจมีประดับอยู่เฉพาะในวัดและในวังเท่านั้น
แต่ปัจจุบันได้ผูกพันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับวิถีชาวบ้านด้วย
การนำลายมาประกอบกันหรือที่ช่างโบราณเรียกว่าผูกลายให้เป็นลายใหม่ๆนั้นจะใช้ลายกระหนกเป็นแม่ลายประกอบกับลายอื่นๆ
โดยได้แรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติรอบตัวเช่นกระหนกเปลวที่มีลักษณะเป็นเปลวไฟ
หรือลายกระหนกใบเทศที่เรียนแบบจากใบเทศ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน